แม่บ้านประจันบาน
เชฟกระทะหล่อ
กลับมาทำกุ้งทอดซอสมะขามกันต่อนะคะ
ในช่วงนี้ช่วงเชฟกระทะหล่อ
มันหล่อจริงๆเลย
พอเด็กอายุยี่สิบเอ็ดเราก็แกล้งได้เล่นได้เต็มที่เนาะ

ไม่แต่ว่าของอันนี้ของเชฟนะสีแบบว่าดูพอดีเนาะ
สีผู้ดีแต่ของเราเป็นสีไงคะ

มันถึงเครื่องจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม มันถึง เครื่องอะ มันลดดูสิ เทียบสีแน่
แต่เขาพูดดีอะ ชิมของเขาหรือยัง ไม่แต่ของเราอร่อยเราชิมแล้ว
ชิมแล้วชิมแล้วของเรามั่นหน้าว่าของเราอร่อยกว่า
ใช่โอเคเพราะว่าเมื่อกี้เชฟแอบไปเติม

อย่างนี้ มาเริ่ม ทำต่อกันต่อเพราะตอนนี้เราได้ซอสแล้วนะคะ ต่อไปคือ มาเดี๋ยว เริ่มเลย

ยาวครับใส่แขนยาว เออใส่แขนยาว

แบ่งให้เชฟนิดนึงแล้วกันเนาะ
ต้องแฟร์และหารให้เท่ากัน
คือคนละ หก ตัว
เอาไปเยอะกว่านั้น นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สาม หนึ่ง สามโอเคงั้นเอาหก ขาดค่ะเป็นตัวหนึ่งไม่เป็นไรเราเอาห้าตัวก็ได้ แหม รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันนี้ต้อง
เป็นน้ำมันอะไรที่ทอดอะ น้ำมัน น้ำมันพืช ถ้ามันมันอื่นได้ไหม เป็นน้ำมันพืชครับ ใช่ หรอ แล้ว เราใช้ ใช้น้ำมันมะกอกได้ไหม เออเข้าใจไหม ก็ได้ครับแต่เปลืองครับ เข้าใจเข้าใจ ใกล้ละของพี่กาวใกล้ร้อนแล้วนะ
ของเชฟร้อนยัง เปิดเปิดเพิ่มเพิ่มเลยค่ะเชฟ ยังครับ

เชฟนะหกตัว นี่ ใส่เลย เชฟของเจฟหกตัวของเจฟหกตัวนะ

อภิษอย่าไปใกล้นะของเชฟกระเด็นมากเลย

นี่
แงะ

เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จทั้งสามคนแล้ว มา ปลื้ม ปิ่มมา เอาอย่างนี้เชฟคะเชฟถึงเวลาที่ต้องให้คะแนนความสวยงามของเราทั้งสองคนแล้วค่ะ
เอาของใครก่อนเชฟเอาของเอาของอาพิษก่อน
ก็อันนี้ให้สิบคะแนนเลยครับ
เขามีแค่เต็มห้าเชฟไม่ศึกษารายการนี้เลย
ถึงว่าสิบคะแนนให้ความสวยของพี่
แต่อันนี้ให้สี่ครับ
เขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ย คือยังไง เพราะว่ามีก้านพริกอะไรอย่างเงี้ยครับ

ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ เออ อะถ้าอย่างนั้นถึงเวลาที่เชฟจะต้องชิมแล้วค่ะ
กุ้งอร่อยมากครับ เหลือซอส

เชฟกินพริกไปด้วย เข้าไปด้วย มีพริกด้วยเห็นไหมพอเราอะโรยพริกไว้รอบๆละวางยาเรียบร้อยละ
ต้องมีคนเกลียดเชฟแน่เลย

หยุดหยุดหยุดหยุดซอสเดียวกันทอดกุ้งเหมือนกัน คือทุกอย่างเหมือนกันจริงๆ Yes.

หวานกำลังดีครับเปรี้ยวกำลังดีครับ

แต่ว่าอันนี้ซอสน้อยไปหน่อยครับ

แล้วก็แบบแกล้งเชฟมีพริกเข้าไปด้วย

เชฟตักเองหรือเปล่า โอ้โห

เย้ โอ้เชฟ
เมนูนี้มันช่างทำได้ง่ายดายแต่น่ากินน่ากิน
จนแม่บ้านอ่อมคว้าคะแนนได้ไปเต็มสิบ
และแม่บ้านไอซ์ก็ได้ไปเก้าคะแนน
เก่งจริงๆเลยนะจ๊ะเหล่าแม่บ้านขา
เอานะวันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็แบบอร่อยมาก

นี่ถ้าใครอยากจะที่จะไปชิมนะคะหรือว่าไปเจอเชฟ
ตัวเป็นนะคะก็ไปได้ที่ร้านข้าวหนม

เป็นเพราะเชฟอยู่ร้านตลอดใช่ไหม

มีถ่ายหรืออะไรอย่างนี้ครับมีแคสงานเนี่ย

โอเคแต่ตอนนี้ผู้ชายคนนี้
เราไม่รู้ว่าเราจะรับมือเขายังไงดีอะพี่กาว
บ้าพลังมากคนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ตลอดเวลา เราไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องไหม
แล้วเราต้องแบบว่ากินอะไรเข้าไปก่อนที่จะไปคุยกับเขาหรือเปล่า

เพราะว่าเขาพลังเยอะมากคุณผู้ชม

พี่ต๊อกสุภกรนั่นเองนะคะในช่วงผู้ชายในฝันค่ะ
แต่ตอนนี้เชฟคะบ๊ายบายนะคะ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค รับ
ช่วงหน้าเจอกันนะคะผู้ชายในฝันตอนนี้ทานก่อน